จิ้นกันบ้างดีกว่านะคะแต่ว่าเป็นคู่จิ้นสายวาย
ไบร์ทวชิรวิทย์แล้วก็วินเมธวินนั่นเองนะคะ
ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยเติบโตอยู่ในวงการบันเทิงมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แฟนคลับก็ยังคงเหนียวแน่นหนึบเหมือนเดิมนะคะ โดยวินบอกว่าหนึ่งปีผ่านไปรู้สึกโตขึ้นกว่าเดิม
ตอนนี้ก็ทุ่มเทให้กับงานแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น
ออกกำลังกายฟิตหุ่นเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีซีรีส์ใหม่
ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าอาจจะมีถอดเสื้อโชว์หุ่นอีกด้วยจ้า
ด้านหนุ่มไบร์ทเองนะคะตอนนี้มีอาการป่วยเล็กน้อย
เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเหมือนคุณเลยเชอรี่และอีกอย่างหนึ่งก็คือทำงานเยอะ
ซึ่งหนุ่มไบร์ทเองก็ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงด้วยนะคะ
คะ เร็วเหมือนกันนะ ไม่ ไม่ได้นับกันเลยครับ ครับ อืม อ่า และก็อยู่กันครบ ครับอยู่ตัวครับด้วยกันค่อนข้างอยู่ตัวครับไม่ค่อยเรื่องหน้าของพวกเราจะต้องสมชายกันหน่อยแต่ว่า มีหุ่นที่มันค่อนข้าง ก็เร็วเร็ว มาก ครับ ก็ขอบคุณครับ รู้สึกขอบคุณที่แบบแฟนๆยังนึก ถึงกัน อยู่อะไรเงี้ยนี่ก็อยู่ตัวนะครับ
ต้อง มีกล้ามเนื้อนิดนึงอะไรครับก็เลยช่วงนี้ก็จะเน้นเข้าฟิตเนสกันอยู่ทั้งคู่เลยครับ ตอนนี้ก็พยายามเพิ่มให้ตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง ครับ
ไม่น่าจะเพราะว่าเจอฝนบ่อย

โชคร้ายฝนตกทุกวันเลยก็จะโดนฝนโดนแดดโดนฝนโดนแดด
ถึงแม้ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงไงก็ต้องดูแลตัวเองนะคะใช่ว่าคนอื่นอื่น
ป่วยแล้วจะหล่อเหมือนหนุ่มไบรท์นะคุณนะ เออ ค่ะ เอาจริงสองคนนี้เวลาอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆออกงาน
กันเรื่อยๆหน้าเขาเริ่มคล้ายกันแล้วนะคะ เออแต่ว่าน่ารักหล่อทั้งคู่นะคะ จริงนะ